รถกระบะแข่งกับรถอีกคันนึงมาผู้ชายคนที่ขับรถกระบะนะครับ
เสียหลักไปชนร้านไก่ย่างริมถนน ไก่ย่างกระเด็นเกลือนเลยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แล้วมันไม่ได้จบแค่ร้านไก่ย่างสิ เนี่ยครับชนแล้วโอ้โหพุ่งแรงด้วยเข้าไป อืม
ดูสิครับกวาดมาหมดเลย แล้วไปชนกำแพงอะคุณวรพร นะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ครับรถกระบะแข่งกันมากับรถยนต์อีกคันหนึ่ง
เสียหลักไปชนร้านไก่ย่างริมถนนแล้วไปชนกับกำแพงบ้าน
นะฮะที่อยู่ตรงนั้นฝุ่นตลบทั้งถนนเลยครับ
รถเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้านะครับอยู่บนซากของกำแพงบ้านพังยับเยิน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตะบนตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
แปดนาฬิกาเมื่อเช้านี้ รถคันนี้มีนายธวัชชัยบุตรสาลีอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นคนขับเนี่ยครับล้อชี้ฟ้าไหมล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยนะครับ
ศีรษะนะครับแตกกู้ภัยปลวกแดงปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ
นายสมเดชจิตสมนะครับเป็นเจ้าของบ้านที่รถชนเสียหายเล่าบอกว่า
ได้ยินแล้วได้ยินเสียงดังนะเลยออกมาดูโอ้โหฝุ่นตลบไปหมด
รถกระบะก็อยู่บนกำแพงบ้านนะครับคือไปชนร้านไก่ย่างมาก่อน
นางสาว ทันชนกเจ้าของร้านไก่ย่างเล่าบอกว่า
ตอนนั้นนะแฟนเธอเนี่ยเพิ่งจะขายไก่ย่างให้ลูกค้า
เสร็จพอดีเลยเดินเข้ามาในบ้านนะครับ
จากนั้นรถก็แล่นมาชนร้านเสียงดังสนั่น
ขานล่ะในขานคือลูกค้าที่มาซื้อไก่ย่างก่อนเกิดเหตุ
เล่าบอกว่าโอ้โหผมซื้อไก่ย่างเสร็จนะ
เดินออกมาได้นิดเดียวนะได้ยินเสียงโครม

แฟนก็เพิ่งหนีออกจากลูกค้าแล้วก็เข้าห้องน้ำ

แล้วก็ปั้งไปเลยคือหูมันชาแล้วตอนนั้นไม่ได้ยินอะไรแล้ว

บนเตา ใช่ ค่ะแล้ว มีไก่ด้วย กำลังย่างอยู่

ย่างแล้วค่ะสุกแล้วพร้อมขายแปดโมงค่ะ

ใช่ครับผมไปซื้อไก่แล้วก็ผมก็เดินออกมาพอดี
เดินมาถึงตรงตรงนี้ พอดีพอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บได้ยินเสียงเบรก
อ้ามันก็ซัดนี่ผมมายืนอยู่ตรงนี้

โอ้ ตกใจไหม
ก็มันก็ปกติแหละมันก็ต้องตกใจมากถ้า
ถ้าว่ามันไม่หลุดโดนเสาไฟนะผมโดนเลย
อยากรู้ว่าเหตุการณ์จริงเป็นยังไงต้องให้คนแบบนี้เล่า

ชาวบ้านบอกวันนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินขับรถเร็วกันจังเลย
เขาถามบอกว่ามีวิธีไหมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีวิธีไหมจะชะลอความเร็วรถบริเวณนี้หน่อยฮะ

นินลงมานะคะมันก็จะเป็นแรงรถด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วถ้ายิ่งมาด้วยความเร็วมันก็ควบคุมยากนะคะ
จุดนี้อาจจะต้องมีป้ายเตือนหรืออะไรสักอย่าง
เพื่อให้คนขับระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะคะ